เข้ามาที่เรื่องความเชื่ออย่างเรื่องกล้วยกันบ้าง
เราเล่าประจำเลยกล้วยแปลกกล้วยให้โชค
วันนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูนะเรารวบรวมมาให้ดูแล้วค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราว เกี่ยวกับกล้วย เอ้ามัน
และกล้วยที่เรานำมาฝากกัน
มีลักษณะแปลกแถมบางต้นไม่ยอมตายอีกด้วย

เริ่มกันที่จังหวัดชัยภูมิ
ชาวบ้านพากันไปขอเลขต้นกล้วยประหลาดออกปลีห้าหัว
ไปกันที่บ้านเลขที่หนึ่งหกเจ็ดหมู่เก้าบ้านวังพระสาย
ตำบลบ้านชวนอำเภอบำเน็ตนรงจังหวัดชายภูมิ
ที่นี่มีต้นกล้วยประหลาดออกปลีห้าหัว
ชาวบ้านรู้ข่าวก็นำผ้าแพร่สามสีมาผูกที่ต้นกล้วยทั้งสองต้น
และทำพิธีจุดทูบจุดเทียนขอโชคลาภ
คุณประสงค์จันกลางกล่าวว่า
เขาทำงานอาสากู้ชีพขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านชวน
และมีอาชีพเสริมปลูกกล้วยน้ำว้าขาย
และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาก็ได้ไปซื้อหน่อกล้วยหอมทองมาปลูก
จนคืนหนึ่งได้เดินไปดูต้นกล้วยหอมทอง
และพบว่าต้นกล้วยได้ออกปลีประหลาด
ต้นหนึ่งเนี่ยออกปลีมาสามปี
ส่วนอีกหนึ่งต้นออกปลีมาสองปี
และได้นำผ้าแพร่สามสีมาผูกที่ต้นกล้วยทั้งสองต้น
และทำพิธีจุดทูบจุดเทียนบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้าจงโชคดีมีความสุขความเจริญ
งานนี้พอชาวบ้านรู้ข่าวก็พากันมากราบไหว้ขอโชคขอลาบกันจำนวนมาก
บางคนก็เอาแป้งไปทาที่ต้นกล้วยเพื่อจะหาเลขเด็ด
บ้างก็จุดทูปเพื่อขอเลข
ไปต่อกันที่จังหวัดชนบุรี
ชาวบ้านชวนกันไปตีเลขเด็ด
หลังพบต้นกล้วยถูกตัดทิ้งจนเหลือเพียงต่อ
แต่กลับมีหัวปีโผล่ออกมาสี่หัว
แถมยังออกหวีอีกหนึ่งหวีอีกด้วยล่ะครับ
ต่อกล้วยแปลกที่ว่านี้เป็นต่อของกล้วยสายพันธุ์น้ำว้ามะลิอ่อง
อยู่ในบริเวณสวนใกล้บ้านพักบ้านเลขที่ แปดสองห้าทับสี่ หมู่เก้า ตำบลคลองกิว
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ซึ่งเจ้าของได้ตัดต้นกล้วยจนเหลือแต่ต่อเพื่อที่จะขยายพันธุ์ใหม่
โดยต่อของต้นกล้วยอยู่สูงจากพื้นดินสี่สิบเซนติเมตร
แต่กลับมีหัวปีโผล่ออกมาถึงสี่หัว
และข้างกันยังมีหวีกล้วยโผล่ออกมาอีกหนึ่งหวีอีกด้วยล่ะครับ
สร้างความแปลกใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก
คุณรัชนีจิตอภินันและคุณวันธนาพี่สาวเจ้าของบ้าน
เล่าให้ฟังว่าไม่เคยเห็นกล้วยแปลกแบบนี้มาก่อน
เชื่อว่าน่าจะมาให้โชคลาภก็เป็นได้
ส่วนผ้าสามสีที่ผูกอยู่นั้นก็มีชาวบ้านนำมาผูกไว้
และมาไหว้ขอโชคลาภพร้อมจุดทูปเสี่ยงทายขอเลขเด็ด
เพื่อไปนำเสี่ยงโชคกันด้วย
ลองไปดูเอาเองครับว่าเห็นเป็นเลขอะไร
แต่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ อืมเอาแล้วไงเอาแล้วไง ยกมือ จ้ะ
ไปก่อนน้องใบตอง สาธุก่อน เอ้ามันก็เกิดขึ้นได้แหละพวกเรื่องกล้วยแปลกอะแต่ว่าจะให้โชคไหมอันนี้ไม่แน่ใจ